ที่ชายหาดในพื้นที่จังหวัดชนบุรีกันบ้างนะคะ มีชาวเน็ตรุมจวกยับเลยอะค่ะ
มีร้านอาหารร้านหนึ่งเขาเหมือนมีการนำโต๊ะนำเก้าอี้
นำตัวแบบเคาน์เตอร์มาวางอยู่กลางชายหาดแบบเนี้ย ทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ย ครับ
ชาวบ้านแล้วก็ในพื้นที่ของเทศบาลเนี่ยเขาบอกว่ามีการสั่งห้ามแล้วนะ
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนปีที่แล้วว่าห้ามมีการวางขายวางสิ่งของ
หรือเอาอะไรมาวางในพื้นที่บริเวณชายหาดนาจอมเทียนแบบนี้
ตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนาปีที่แล้วนะพี่ก๊อฟ ก็นั่นน่ะสิคะ ทำไมตั้งได้อะ
ชาวเน็ตเขาก็เลยบอกว่าเออถ้าเป็นพ่อค้าแม่ค้าที่นำมาวางมาขายเนี่ย
โดนไล่ไปหลายคนแล้วนะ ก่อนหน้านี้ไงมีตลาด
ก็ดราม่าว่ามันทำให้ชายหาดมันเสียหาย นั่นน่ะสิแต่ทำไมร้านเนี้ย
ถึงตั้งได้แบบยิ่งใหญ่ตระการตาขนาดนี้ในพื้นที่ที่เขาแบบสั่งห้ามไป
ก่อนหน้านี้แล้วอะนะคะอย่างที่คุณผู้ชมเห็นก่อนหน้านี้เลย
เป็นร้านอาหารที่มีชุดเก้าอี้สักสามสิบชุดได้
ก็กลายเป็นเสียงวิพากษ์วิจารณ์

ก่อนหน้านี้ทางเทศบาลนาจอมเทียนได้ออกหนังสือ

ห้ามมีให้จำหน่ายสินค้าอาหารเครื่องดื่ม

เสิร์ฟแบบนี้เลยในการบริการลูกค้า

ทั้งที่มีคำสั่งห้ามมีหนังสือออกมาแบบนี้แล้วนะ
เขาก็เลยฝากเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบหน่อยแล้วกันเทศบาล
เพราะว่าก่อนหน้านี้พ่อค้าแม่ค้าเขาจะขายเนี่ยโดนไล่ไง
เป็นสองมาตรฐานหรือเปล่ายังไงตรวจสอบด้วยนะคะ

มีการเอาทรายมาถมให้มันเป็นหาดด้วยไง อะไรอย่างเงี้ยนั่นน่ะสิ
สุดท้ายถมเสร็จก็มีโต๊ะมาตั้งแบบนี้